ส่วนที่นนทบุรีนะฮะมีวัยรุ่นนะฮะเยาวชนอายุเพียงสิบหกปี
ก่อเหตุปิ้งราวทรัพย์ก็เป็นทองคำบอกว่าจะเอาไปแต่งรถซิ่ง
สุดท้ายตำรวจก็ต้องจับเพราะว่าแหมทำต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยอะ

นี่แหละครับจากเหตุการณ์ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคลิปนี้
เด็กท้วมคนนี้คือเด็กที่เป็นเยาวชนนะฮะ
คือคนร้ายเนี่ยก่อเหตุวิ่งราวทองจากร้านเตียเซ่งเห่งนะฮะ
อยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานีตำบลบัวทองธานีอำเภอบางบัวทองนะ
ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาแน่นอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของตำรวจ
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทสุชาติจันเมธากุลวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านทอง
ร้านนี้เป็นของตำรวจนะครับคนร้ายทำทีไปขอซื้อ
ขอดูสร้อยทองหน่อยซิหนึ่งบาทแล้วก็ทำเป็นแบบนี้
ขอขอลองสวมใส่หน่อยหันเข้าหากระจกสักพักหนึ่ง
ใส่ที่คอเสร็จปุ๊บวิ่งหนีขี่รถออกไปเลยครับนะ
หลังเกิดเหตุได้สี่วันแน่นอนตำรวจตามรวบตัวได้
แหมก็ล้วงคองูเห่านะเจ้าของร้านเป็นถึงตำรวจ
แน่นอนเขาก็ตามจับกลุ่มตัว
คนก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุเพียงสิบหกปี

เบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
นำทองไปขายแล้วก็เอาเงินไปแต่งรถ

พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป